ช่วงนี้กระแสดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลธรรมชาติ

บางคนบอกว่ากระทงเดียวก็ลอยทั้งครอบครัว
หรือจะทำกระทงแบบเล็กจิ๋วแบบนี้ก็ได้

คุณผู้ชมไปดูสิแค่นี้ นี่ สองนิ้วกว่า สามนิ้วนี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย กี่เซนอะ
ไม่ถึงสิบเซนนะพี่บุ๊ค อันนี้ฐานกระทง ไม่ถึง อันนี้เล็กลงหน่อย

คุณผู้ชมฮะฝีมือของอาจารย์รุ่งธรรมศรีวันธนสินนะครับ
แล้วก็น้องนักศึกษาของศูนย์บริรักษ์ไทยวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร
บอกว่าเราคิดค้นกระทงจิ๋วยิ่งจิ๋วยิ่งยาก

คือต้องตาดีมากค่ะในการทำกลีบกระทง
ใช่ใช้เวลาพอสมควรในการทำกระทงใบจิ๋วแบบนี้
กระทงใบใหญ่ทำง่ายกว่าอีกนะครับ
เวลาทำกระทงใหญ่โอ้สบายเลย
แต่เวลาทำกระทงจิ๋วเนี่ยค่อนข้างจะต้องปรานีตนะฮะ

ลอยได้เหมือนจริงเหมือนกระทงใหญ่เลยนะครับ
นี่แต่ถ้าทำไม่ดีนะเดี๋ยวมันจะเอียงนิดหรือคว่ำไป
ดังนั้นต้องทำให้บาลานซ์ให้ดีนะครับ
โดยกระทงที่อาจารย์รุ่งทำกับคณะลูกศิษย์ทำขนาดเล็กแบบนี้

ผ่าศูนย์กลางกระทงจิ๋วหน่อยก็สองนิ้ว

วางบนฝ่ามือจะเห็นว่าเล็กจิ๋วจริง

น้องเขาไม่ห่วงนะเขาทำให้ดูแบบนี้
แล้วเขาบอกเอาไปลอยได้หรือจะตั้งโชว์ไว้แบบนี้ก็ได้ ค่ะ
พอได้ดูกระทงจิ๋วมันทำให้เรารู้สึกว่าเออ
ที่เราเอากระทงไปลอยมันก็เหมือนกับเป็นการย่อปริมาณขยะ
ให้มันเล็กลงด้วยใช่ไหม
บางคนไปลอยกับแบบกระทงแบบนี้มันก็ไม่สร้างขยะให้กับแม่น้ำ
ใช่แล้วก็อย่างที่ออกมาเป็นข่าว
บอกว่าสะพัดหมื่นล้านลอยกระทงปีนี้น่าจะคึกคักนะฮะ
ก็เม็ดเงินจะเข้าระบบเศรษฐกิจสูงสุดในรอบแปดปี
อันนี้ทางด้านของศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เขาเปิดเผยออกมาเพราะว่าผลสำรวจนะ
คนส่วนใหญ่ร้อยละหกสิบเจ็ดจุดสามบอกว่าปีนี้จะออกไปลอยกระทงทำกิจกรรมนอกบ้าน
ร้อยละยี่สิบสามบอกว่ายังไม่แน่ใจ
แต่ร้อยละเก้าจุดหกบอกว่าไม่ได้ไปลอยกระทงที่ไหน
จะใช้วิธีการลอยแบบออนไลน์ด้วยซ้ำ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะวันลอยกระทง
ถ้าเกิดว่าในพื้นที่ในชุมชนของคุณผู้ชม
จัดงานลอยกระทงบอกมาได้นะ